นี่ผ่านวันเด็กมาเพียงแค่สองวันนะคะ
แต่ว่าเรื่องราวร้ายที่เกิดขึ้นกับเด็กเนี่ย

ล่าสุดนะคะมีเด็กชายวัยสองขวบคนหนึ่งเสียชีวิตปริศนา
คือทางโรงพยาบาลแจ้งมาบอกว่ามีเด็กชายวัยสองขวบเสียชีวิต
แต่ว่าสภาพร่างกายเนี่ยนะคะมีรอยฟกช้ำเต็มตัวเลย
ทั้งที่เบ้าตาลำตัวทุกอย่างต่างนานา
แล้วคนที่เอามาส่งรักษาเนี่ยคือพ่อเลี้ยง
ตำรวจเขาก็เลยต้องไปสอบสวนค่ะ
ตำรวจโรงพักบางเขนได้รับแจ้งมาค่ะ
ว่ามีเด็กชายวัยสองขวบเสียชีวิตหลังจากพ่อเลี้ยงนำมาส่งรักษา
ร่างกายเนี่ยมีรอยเขียวช้ำทั้งเบ้าตาซ้ายหน้าผากคางแล้วก็ตามลำตัว
ตามตัวพ่อเลี้ยงมาสอบปากคำก็บอกว่าลูกเลี้ยงคนนี้
ถูกสารพระภูมิภายในสนามเด็กเล่นข้างโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห
บางเขนล้มทับจนเสียชีวิต
พอตำรวจไปตรวจจุดเกิดเหตุตามที่พ่อเลี้ยงอ้าง
ไปดูแล้วปรากฏว่ามันเป็นที่รกร้างริมถนนพะหนโยธินค่ะ
แล้วก็ไม่เห็นสารพระภูมิเลยนะ
มีแค่เครื่องเล่นเด็กอยู่ในสภาพเก่าสนิมขึ้น
แล้วก็ท่อนไม้ขนาดใหญ่วางอยู่เท่านั้นเอง
เจ้าหน้าที่ก็เลยกันพื้นที่ตรงนั้นเอาไว้ไม่ให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปค่ะ
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดด้วย
พอไปตรวจสอบแล้วก็รู้สึกว่ามันมีพิรุธนะคะ
ก็เลยไปสอบเค้นความจริงอีกรอบ
พ่อเลี้ยงให้การเหมือนเดิมเลยนะคะบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
เขาพาลูกเลี้ยงไปเล่นไม้ลื่นที่สนามเด็กเล่นเพราะว่าแม่เด็กไปทำงาน
ทีนี้จังหวะที่เด็กกำลังเล่นอยู่ด้วยความโซนก็ไปผลักสารพระภูมิเล่น
ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าตำรวจหาสารพระภูมิไม่เจอเลยอะค่ะ
ก็เค้นอีกเค้นสอบให้หนักขึ้น
พ่อเลี้ยงก็เริ่มคลายออกมาแล้วบอกว่าก็เคยตีบ้างอะเพราะว่าเด็กดื้อ
ส่วนบาดแผลที่เป็นรอยฟกช้ำตามร่างกายพ่อเลี้ยงบอกว่า
ก็เด็กงอแงไม่ยอมกินข้าวก็เลยตีไปสองทีเองให้หยุดร้อง
แล้วเด็กก็ตกบันไดก็เลยเกิดแผลขึ้น
ตกลงยังไงตีไปสองทีตกลงตกบันไดหรือสารพระภูมิล้มทับ
วกไปวนมาตำรวจก็เลยเรียกแม่เด็กมาให้การเอาพบพิรุธอีกค่ะ
เพราะแม่เด็กบอกว่าอ๋อลูกลูกลื่นล้มในห้องน้ำก็เลยมีแผลฟกช้ำ
ส่วนช่วงเกิดเหตุไม่รู้เรื่องเลยเพราะออกไปทำงาน
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยไม่เคยโมโหร้ายนะ
ไม่เคยทำร้ายลูกให้การไม่สอดคล้องกันเลยสองคน
พ่อเลี้ยงบอกว่าก็เคยตีแม่บอกไม่เคยไม่มีไม่เคยทำร้าย
พ่อบอกตกบันไดแม่บอกลื่นล้มในห้องน้ำสวนทางกันไปหมด
ตำรวจก็เลยบอกว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงกันแน่
แยกทั้งคู่สอบปากคำอย่างละเอียดรวมถึงรอผลชนสูตรจากแพทย์
เพื่อหาสาเหตุการตายด้วยนะคะซึ่งถ้าหากว่าพิสูจน์ออกมาว่า
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ยนะก็จะต้องมีการดำเนินคดีต่อไป
ตอนนี้ก็ต้องรอผลชนสูตรก่อนค่ะ ครับ